เขาบอกว่าคนมีบ้านเลือกเพื่อนบ้านไม่ได้ยังไง
คนที่อยู่ห้องเช่าก็เลือกเพื่อนข้างห้องไม่ได้เหมือนกัน
ผู้ชายคนนึงค่ะถูกเจ้าของห้องเช่าเนี่ย

ผู้ชายคนนี้แหละเสื้อลายลายคนนี้แหละ

แล้วปรากฏว่าบังเอิญด้วยอารมณ์โมโหว่าโดนไล่ออกมาเนี่ยนะ
ดันไปเจอเข้ากับผู้ชายอีกคนนึงที่เขามาเยี่ยมหลาน

ไปเจอกันเลยตัดสินใจระบายอารมณ์ความโกรธ

ไม่ยั้งจนเขาเสียชีวิตนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลังเกิดเหตุแล้วค่ะ
คือนี่คือรถเข็นเหล็กที่ว่า
คือยกรถคันนี้ทุ่มใส่ผู้ชาย

ที่เห็นเป็นรอยน้ำน้ำคือคราบเลือดนะคะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือคนเกาะเหตุนะคะ

เสียงที่เขาโวยวายออกมาคือทำนองว่าผมถูกฟันก่อนผมถูกฟันก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงสิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีเนี่ยลงพื้นที่มา
มาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้ตายเนี่ยคือนายสวัสดีมณฑรา
หรือในอ้วนอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวเพชรชบูรณ์
นอนแน่นิ่งเลยค่ะหัวเนี่ยแตกเลือดอาบเลยนะคะ
ใกล้กันก็เจอรถเข็นเหล็กเมื่อสักครู่นี้ที่มีคราบเลือดติดอยู่
คนก่อเหตุที่โวยวายใส่เสื้อลายเมื่อกี้นี้คือ
วิสาธรณ์หรือในกิ๊กอายุสามสิบหกปี
ก่อเหตุเสร็จโวยวายเสร็จขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะคะ
ถามในหนุ่มคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยงงมากนะเพราะว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นในอ้วนผู้ตายกับในกิ๊กคนก่อเหตุคุยกันอยู่แล้วคุยกันแบบดีดีด้วย
คือในอ้วนเดินมาถามว่าเอ้าอยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่มานานหรือยัง
แต่ในมือในอ้วนเนี่ยถือมีดขึ้นสนิมอยู่
ซึ่งเขาบอกว่าในอ้วนกำลังจะเอามีดอันนี้ไปทิ้ง
พอถามว่าเอาอยู่ที่นี่มานานหรือยังในกิ๊กก็ตอบตอบดีดีด้วยนะ
บอกว่าอ๋อเดี๋ยวผมจะออกแล้วครับก็ยังดูลักษณะคุยกันดี
อยู่สักพักนึงค่ะในกิ๊กไม่รู้คลั่งอะไรเขาบอกน่าจะหลอนยา
ปรีเข้าไปทำร้ายในอ้วนนะคะยื้อแย่งมีดกัน
แล้วพอจังหวะที่ในอ้วนเสียหลักล้มลงกันเนี่ยเอารถเข็นเหล็กทุ่มอย่างนี้
บอกทุ่มไม่ยั้งเลยนะเขาและเพื่อนข้างห้องที่เห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามแล้ว
แต่ไม่ฟังทุ่มใส่อยู่หลายรอบจนเขาบอกหน้าคนตายหน้ายุบเลยนะคะ

แต่ครั้งนี้ก็คือมีมีดนะครับไอ้ผู้ชายคนนี้มันคิดว่า
มีดเนี่ยก็คือจะมาฆ่ามันอย่างเดียวผมคิดกับมัน คือไม่รู้แหละ
หลอนคิดไปเองใช่ครับใช่ประมาณนั้นนะฮะแล้วคราวนี้ก็คือ
เห็นมีดตรงจุดนี้ก็คิดว่าเขาคาดแล้วตอนที่มันล้มอะไอ้ผู้ชายได้ฟัน
ก็คือไอ้คนตายฟันไปสองครั้งแต่ไม่มีแรงฟันคนกินเหล้าโดนไหม
มันโดนครับแต่มันไม่มีแรงไงโดนมันเหมือนก็อย่างเงี้ย
แค่เหมือนเอาไปตีเขาเฉยอะมีดอะก็มีดมันขึ้นสนิมอะครับ
ต่อยจนสลบแล้วเขาก็เตะเตะหน้าประมาณห้าหกครั้งที่ผมยืนดู
เตะจนแบบ บอกไม่ถูกครับเหมือนลูกมะพร้าวอะ หน้าสะบัดไปสะบัดมาจนผม
ผมยังอดไม่ได้ตอนอดไม่ได้ตอนเขากระทืบเนี่ย
คือต้องบอกว่าคนตายจริงเนี่ยเขาอยู่เพชรบูรณ์นะคะ
แล้วเขาเพิ่งมาอยู่ที่หอพักนี้ได้แค่สี่วันเราได้คุยกับนายชูชัย
หลานชายคนตายเขาบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนโทรตามน้าชายมาเอง
เพราะอยากให้มาช่วยดูแลยายเพราะยายไม่สบาย
ส่วนเขาเป็นพ่อค้าขายส้มตำอยู่หน้าซอยก็ดูแลยายได้ไม่เต็มที่
ยืนยันเลยว่าน้าชายเขาไม่เคยรู้จักกับในกิ๊กคนก่อเหตุมาก่อน
คิดว่าในกิ๊กเนี่ยหนึ่งคงอารมณ์เสียที่โดนไล่ออกจากห้องและสองหลอนยาก็เลยอารวาส
เขาบอกที่ผ่านมาเนี่ยในกิ๊กมีพฤติกรรมชอบหาเรื่องทำร้ายร่างกายคนอื่นไปทั่ว
เขาเคยถูกทำร้ายเพราะไม่ยอมให้เซ็นค่าส้มตำค่าลาบที่ในกิ๊กไปกินเอาไว้
เคยเอาไม้มาตีหน้าจนหน้าเขาเขียวช้ำเลยไปแจ้งตำรวจแล้วแต่เจ้าของห้องเช่าอะ
ก็ไม่ยอมไล่ในกิ๊กออกเพราะหวังจะได้ค่าเช่าที่ในกิ๊กค้างเอาไว้
น้าก็เพิ่งมาอยู่ได้แค่สี่ห้าวันเอง อืม ก็ไม่คิดว่าคือจะมา ไม่ได้ว่าให้มา
แกจะแกมาขายของช่วยผมแล้วก็ไปดูผมหน้าที่หลักนะ
ให้ดูแลยายอยู่บ้านอีกหลังนึงแต่ความหมายแกว่างแกจะมาขายของช่วยผม
มาทำจัดร้านดังเตาไฟดังอะไรอย่างนี้คิดว่าคนแปลกหน้าเข้ามาไง
แล้วมันมาทุบห้องพอดี ไปถามเจ้าของห้องเช่าเขาก็บอกว่าจริงๆคนที่มาขอเช่าห้องอะ
ไม่ใช่ตัวในกิ๊กแต่เป็นภรรยามาขอเช่าตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาแล้ว
แล้วก็เหมือนแบบมีสตอรี่เรื่องราวน่าสงสารไม่มีเงินเจ้าของแกก็อุตส่าห์ใจดีว่า
อยู่ก่อนก็ได้เดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยจ่ายค่าเช่าเนี่ยสองพันสองร้อยบาท
แต่สิ้นเดือนที่ผ่านมาสิบกี่วันละสิบกว่าวันแล้วเดือนใหม่แล้วเนี่ยยังไม่จ่ายสักทีสุดท้ายก็เลยล็อกห้องแล้วก็เอาป้ายไปติดเลยว่าถ้าไม่จ่ายค่าเช่าเนี่ยต้องขอให้ย้ายออก
ซึ่งวันเกิดเหตุก็เห็นในกิ๊กมาเก็บเสื้อผ้าแต่คิดว่าคงอารมณ์เสียเนี่ยเขาติดป้ายแบบนี้ก็คงจะอารมณ์เสียหงุดหงิดที่โดนไล่ออกจากห้องเช่าแล้วก็หลอนยาเสพติดด้วยก็เลยมาเกาะเหตุแบบนี้
แต่ผู้พักอาศัยคนอื่นๆเนี่ยเขาไม่ค่อยพอใจกับการตัดสินใจของเจ้าของห้องเช่าเท่าไหร่นะคะเพราะบอกว่าในกิ๊บมีพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้วร้องเรียนเจ้าของห้องเช่าไปก็หลายทีแล้วแต่ไม่ยอมไล่ออกไปสักทีทั้งถอนทั้งทำร้ายคนอื่นเคยถึงขั้นแก้ผ้าเหลือแต่กางเกงในเดินไปเดินมา หลายคนไม่เห็นด้วย

เคยเตือนแล้วด้วยว่าถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้
เดี๋ยวก็มีคนตายหรอกแล้วสุดท้ายมันก็เกิดเหตุจริง
ตอนนี้ตำรวจยังจับตัวในกิ๊กไม่ได้นะคะแต่ว่าคุณสุชาดาเนี่ยลองไปที่บ้านในกิ๊กตามที่อยู่ในบัตรประชาชนไปถามคนในบ้าน
คนในบ้านบอกโอ้ไอ้กิ๊กเนี่ยเหรอเกเลตั้งแต่เด็กเลยเกเรตั้งแต่อายุสิบสองแล้ว
มีข้อหามีคดีทั้งยาเสพติดทั้งทำร้ายร่างกายคนอื่นเข้าเข้าออกออกคุกเป็นว่าเล่น
นี่ก็ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้วพอมารู้ว่าก่อเหตุแบบนี้เนี่ยที่บ้านเองก็ช็อกเหมือนกันนะคะ
ไม่เคยคิดเลยว่าจะถึงขั้นฆ่าคนตายแบบนี้ถ้าในกิ๊กฟังอยู่อยากจะฝากบอกไปว่ามอบตัวเถอะกิ๊ก
แต่ก็ไม่รู้จะทำไงก็ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาอะ อืม ก็อยู่ก็ไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้เจอ
ไม่เคยได้อยู่เจอกันหรอก เขามาอยู่ที่นี่นานแล้วเขาก่อนก็โดนจับไปทีแล้ว โดนจับข้อหาอะไรแม่ ก็ดู
ยาเรื่องอะไรเนี่ยแกเพี้ยนแก บางคนเขาบอกกันบ้า ก็ยังไม่รู้ว่าไม่เจอกัน
เขาไม่เข้ามานี่หรอก อืม เพราะที่นี่ไม่ได้อยู่นานแล้วอะก็แบบคนอื่นเนี่ยเป็นคนอื่น
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวในกิ๊กอยู่นะคะเพราะอย่างที่บอกว่ามีคดีค้างเก่าหลายคดีเลย
คดียาเสพติดคดีทำร้ายร่างกายด้วยก็ถ้าจับได้โทษน่าจะหนักทับถมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยแน่นอนนะคะ
ก็หวังว่าน่าจะจับตัวได้โดยเร็ว นะคะส่วนเหตุ